ยุธยานี่ก็ไม่น่าเชื่อนะฮะไปทวงเงินกันเงินนี่คือหนึ่งพันบาท
ค่ะ ใช่ค่ะ ถึงขั้นยิงกันตายเหมือนกันนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ
คือเป็นสมาชิกอบตในท้องถิ่นด้วยนะครับที่ไปยิงเขานะครับ
เท่าแก่รับเหมาสิบล้อเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ
ทุกผู้ชมครับในเตยทองขาวอายุสี่สิบเก้าปีนี่ฮะ
ตรงนี้นะครับจุดเกิดเหตุนะครับถูกนายคำรณมงคลเอี่ยม
หรือว่านายใยอายุห้าสิบสี่ปีซึ่งเป็นอบตในพื้นที่ในท้องถิ่นนะครับ
ใช้ปืนยิงใส่เข้าที่หน้าอกกับหัวไหล่
ซึ่งมันทะลุทั้งสองนัดเลยนะครับทะลุออกไปเลยนะฮะทั้งหน้าอกกับหัวไหล่เนี่ย
เสียชีวิตอยู่คาที่นะครับ ในใหญ่ผู้ก่อเหตุขับรถบรรทุกหลบหนี
แต่ว่าตำรวจไปจับตัวได้ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นนะครับ
แล้วก็รถบรรทุกสิบล้อ ที่เสียหลักไปตกอยู่ข้างทาง คือสาเหตุมาจากเรื่องการทวงเงิน หนึ่งพัน บาท
นะในใหญ่ผู้ต้องหาไปทวงเงินจาก ในเตยผู้ตายนะครับ แต่ผู้ตายเมื่อวานนี้ไม่มีเงินสดนะ
บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาเอา ผู้ต้องหาบอกไม่พอใจใช้ปืนยิงใส่เขาเลยฮะ
ใช่ค่ะตอนแรกบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาเงินก็แล้วกันเดี๋ยวไปกดเงินให้

หนึ่งพันบาทนี่นะครับช่วงเช้าวันนี้ครับตำรวจชุดสืบสวนสพบังปะอินลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
เพราะว่าต้องไปหาปืนที่นายใหญ่เนี่ยใช้ก่อเหตุยังไม่เจอปืนนะฮะ
ส่วนการสอบปากคำผู้ต้องหาตลอดทั้งคืนผู้ต้องหาปฏิเสธนะครับ

และไม่ขอทำแผน แม่แต่ แต่ไปยิงเขาอะใช่ไหมฮะโอ้โหไม่ขอทำแผนด้วย
นี่นะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราพิธีจุดเกิดเหตุนะครับ
ได้เจอกับลูกน้องของผู้ตายนะฮะลูกน้องของในเตยทองขาววัยสี่สิบเก้าปี
ตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชมครับ คือวันนี้เขาก็ยังคุยกันกับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะนะ
หลังจากที่ต้องเสียเท่าแก่ไปนะในเตยนี่ถือว่าเป็นเท่าแก่นะครับ
บอกว่าเขาเป็นลูกพี่ที่ดีมากนะฮะเป็นเท่าแก่เป็นหัวหน้าที่ดีมาก
ต้องมาเสียชีวิตไปอย่างกระทันหันจากเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
จุดเกิดเหตุยังมีคราบเลือดหลงเหลืออยู่นะครับแต่วันนี้ทางลูกน้องของในเตย
เอารองเท้าสีส้มไปวางเอาไว้ให้เห็นว่าเป็นจุดเกิดเหตุก่อนนะ
ทำเป็นสัญลักษณ์เอาไว้ก่อนว่าตรงนี้เผื่อตำรวจจะมาตรวจสอบเพิ่มเติม
คือเมื่อวานหลังเกิดเหตุมีรองเท้าแตะสีดำของผู้ต้องหาเนี่ย
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุแต่ตำรวจเอาไปตรวจสอบนะฮะ
ก็มีปลอกกระสุนปืนอะไรพวกนี้ที่ยังตกอยู่เนี่ยนะครับ
นี่เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับที่เกิดเหตุนะครับ
มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเป็นลูกน้องของในเตยผู้เสียชีวิต
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุในใหญ่ ขับรถบรรทุกสิบล้อ
มาที่ลานดินจุดจอดรถสิบล้อ แล้วก็ลงมาหาในเตย
ซึ่งตอนนั้นกำลังซ่อมรถอยู่ คนที่คุยกับเราเนี่ย
กำลังซ่อมรถอยู่กับในเตยด้วย ซึ่งเขาบอกเขาได้ยินว่าในใหญ่
ทวงเงินผู้ตายนะแต่ตอนนั้นในเตยบอกว่า
ลืมเอากระเป๋าเงินมาแล้วยังไม่ได้กดเงินมาด้วย
บอกว่าให้รอพรุ่งนี้ก่อนได้ไหมนายใหญ่ไม่พอใจ
พูดว่าเงินหนึ่งพันบาทแค่นี้จะติดเหรอ
แล้วควักปืนมานะฮะเป็นขนาด เจ็ดจุดหกห้า เอามาจ่อยิงเลยนะครับ
ตอนนั้นผู้ตายพยายามใช้มือเนี่ยปัดปืนออกนะ
เพื่อจะป้องกันตัวนะครับแต่พอนายใหญ่เห็นว่าลูกน้องผู้ตายเนี่ย
พยายามจะเข้ามาช่วยกันอีกยกปืนจ่อเล็งไปที่ลูกน้องอีกคนนึงค่ะ
จังหวะนั้นในเตยเนี่ยกระโดดเข้ามาหานายใหญ่ ซึ่งตอนนั้นลูกน้องบอกว่าได้ยินเสียงนายใหญ่เนี่ย
ลั่นปืนใส่ผู้ตายระยะเผาขนสองนัดจนล้มลงกับพื้นต่อหน้าต่อตานะฮะ
แล้วก็พยายามไปช่วยกันจะพาในเตยเนี่ยขึ้นรถกระบะไปส่งโรงพยาบาล
ปรากฏว่าในเตยเสียชีวิตบนรถนะฮะก่อนจะถึงโรงพยาบาลนะครับสิ้นใจไปก่อนนะครับ
คือทุกคนบอกว่าตอนนี้ขวัญเสียกันหมดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วกังวลเรื่องความปลอดภัยด้วยยืนยันว่าตัวผู้ตายไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยสนิทกับผู้ก่อเหตุมาก่อน แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนดีด้วย
รักลูกน้องดูแลลูกน้องดีมาก

ดินไปเทลงในลานซ่อมรถสิบล้อ ตอนนั้นในเตยเท่าแก่เห็นว่านายใหญ่มาเทดินนะ
ก็ไม่ได้พูดคุยกันเรื่องค่าเทดินอะไรนะฮะ
ก่อนที่นายใหญ่เนี่ยจะถ่ายน้ำมันรถของตัวเองใส่กะลอนขนาดยี่สิบลิตรสองแกลลอน
ตอนนั้นในเตยเห็นก็เดินไปเตือนบอกว่าเอออย่ามาจอดรถที่นี่
เพื่อทำการถ่ายน้ำมันอะไรแบบนี้มันไม่ได้
เพราะมันจะทำให้อู่ที่นี่เสียชื่อได้
นี่นะฮะนายใหญ่ก็ฟังนะ
ก็เหมือนกับไม่ได้มีการทะเลาะไม่ได้ตอบโต้อะไร
ส่วนวันเกิดเหตุตอนเช้าเนี่ยคนที่คุยกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเขายังอยู่กับเท่าแก่อยู่เลยนะ
เห็นในใหญ่ผู้ก่อเหตุขับรถมาก่อน มาถามถึงเงินหนึ่งพันบาท
เท่าแก่บอกว่าลืมกระเป๋าตังค์ให้มาเอาตอนเย็น
ตอนนั้นนายใหญ่ก็ไม่ได้บอกอะไรตอนเช้านะก็ขับรถออกไป
พอตอนเย็นกลับมาก็มาทวงเงินหนึ่งพันบาท
นั่นแหละฮะแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้น
ตอนที่ผู้ตายเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอากันแล้วกัน
เขาขับมิซูสิบล้อเอาหินขี้ปูนเข้ามาเทในพื้นที่เนี่ย
พอเทเสร็จเขาก็ดูดน้ำมันสองถังถังละยี่สิบลิตร
แล้วก็หิ้วไปวางไว้ตรงนู้นแล้วเขาก็ออกไปวิ่งหินปกติ
แล้วตอนนี้ลูกพี่ผมเขาเขารู้ว่ามาดูดน้ำมันนี่ไง
เขาก็บอกว่าทีหลังจะมาดูดเขาก็เตือน ว่ามันเป็นพื้นที่ของเขา
เขาจะเสียชื่อเจ้าของที่เขาก็พูดแค่นั้นไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน
บอกไหมว่าเอาหินมาทิ้งแล้วจะเอาเงินจะเอาค่าแรงหรือจะเอา
ไม่มีที่ที่เขาให้นี่คือน้ำใจสินน้ำใจเล็กน้อย
แต่เมื่อวานนี้ตอนเช้าเขามามาหาลูกพี่นะว่ามาเก็บตังค่าปูน
ลูกพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาเอาได้ไหมค่าลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้าน
แล้วเขาก็ไม่พูดอะไรก็เดินขึ้นรถปกติเขาก็ไปวิ่งงาน ส่วนผมก็ไปวิ่งงานของผม อืม

ผมเข้าใจว่าเกี่ยวกับที่ที่เติมน้ำมันลูกเคยเห็นเติมน้ำมันแล้วก็ถ่ายรูปไว้
แล้วก็อย่าเอาดินมาลงนี่อีก
ตอนเมื่อวานนี้เขาก็มาจะมาทวงเรื่องตังค์
ส่งแล้วเงินไม่มีแล้วก็จะเย็นเข้ามาอีก

ในรถ ก็เหมือนมาขโมยนั่นแหละ อ่าขโมยอ่าขโมย

ส่วนภรรยาของผู้ตายบอกกับเรานะครับบอกว่าสามีทำธุรกิจรับเหมาถมดินเนี่ยมาร่วมยี่สิบปีไม่เคยมีปัญหากับใครนะฮะ
หากปมก่อเหตุมันมาจากเรื่องเงินหนึ่งพันบาทจริงเนี่ยอยากจะถามผู้ต้องหาว่าทำไมถึงต้องฆ่ากันขนาดนี้

แล้วก็ฝากถึงผู้ต้องหาหากเป็นลูกผู้ชายจริงเนี่ยขอให้สารภาพซะ เพราะนี่ปฏิเสธนะฮะแต่ ค่ะ
พยานเนี่ยเขาเห็นกันเต็มเลยนะครับ
แต่คนเป็นอะคนเป็นต้องอยู่ยังไงคุณรู้ไหมว่าความมันทรมาน
แล้วทำไมเขาจะเป็นลูกผู้ชายจริงเขาทำไมเขาไม่กล้ากล้าทำแล้วทำไมเขาไม่กล้ารับอะ
กระทั่งหลักฐานทุกอย่าง
แล้วเราจะเอายังไงกับธุรกิจนี้ต่อคะพี่
ยังไม่ได้คิดอะไรเลยยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นเพียงแค่ว่าต้องจัดงานศพแฟนให้เรียบร้อย
เพราะเหมือนเรามันเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับกลุ่มคนขับรถสิบล้อค่ะ
เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราไว้แบบนี้นะคะ
บอกว่าคือในใหญ่เนี่ยเพิ่งจะมาขับรถขนดินได้ไม่กี่วัน
หลังจากในใหญ่ไปทำความรู้จักกับคนขับรถสิบล้อรายหนึ่งที่เคยขนดินไปเทที่ที่ลานอู่ซ่อมรถของตัวผู้เสียชีวิต
วันนี้เราก็เลยไปคุยกับคนขับรถสิบล้อรายนี้เขายืนยันว่าเพิ่งรู้จักกันค่ะ
และตอนที่ในใหญ่ขับรถขนดินไปเทไม่ได้มีการตกลงกันมาก่อนด้วย
หลังเกิดเหตุในใหญ่โทรไปหาเขา ขอให้ไปช่วยดึงรถ
หลังเขาขับรถสิบล้อหลบหนีตกข้างทาง ซึ่งพอไปถึงก็ไม่เจอตัวในใหญ่แล้ว ครับ
จากข้อมูลของในใหญ่ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะทีมข่าวก็ตรวจสอบพบว่า
คือเขามีตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเทพมงคล
อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยค่ะ
นี่คือในใหญ่ผู้ก่อเหตุค่ะครับนายพัศกรวรพัฒน์สัจธรประหลัดอบตเทพมงคล
ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกอบตเทพมงคลก็เลยให้ข้อมูลว่า
รู้จากข่าวนี่แหละ เพิ่งรู้จากเพื่อนร่วมงานด้วย
มาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ทุกคนตกใจมากนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาในใหญ่อยู่ในตำแหน่งมาสามสมัย
สมัยคือสิบสองปีอะค่ะ เป็นคนที่ช่วยเหลืองานด้านสาธารณะกับชาวบ้าน
ช่วยเหลือแบบรับผิดชอบดีมาก
ไม่เคยมีประวัติไม่ดีมาก่อนเลย
แต่ว่ากลายเป็นว่าโอ้โหมาก่อเหตุแบบนี้ครับ

ขอประกันตัวต่อสารกันอยู่นะคะตอนนี้
ทางญาติเนี่ย ก็ไม่ได้ขออะไรมาแต่มีเพื่อนร่วมงาน
มาให้ทางอบตเนี่ย
เพื่อเพื่อที่จะเอาไปประกันตัว
นะครับประกันตัวเพื่อนร่วมงาน ตามที่เป็นข่าว นี่นะคะ

เมืองต้นก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ

ครอบครองปืนพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตส่วนศพของในเตยผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ญาติรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
อืมดูสิคะเหตุการณ์พันเดียวอะ อืมส่วนเหตุ ยังปฏิเสธอยู่นะ